ก็จะเป็นเรื่องราวของการรายงานข่าวสาร
ให้ได้ทราบแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับ
แล้วก็คนก็สามารถเข้าไปแสดงความคิดความเห็นได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนออนไลน์นะครับ
แต่มาดูอีกหนึ่งชุมชนออนไลน์น้องใหม่กันดีกว่า
เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จะให้คนแปลกหน้าทั่วโลก

รวมถึงมีการพูดคุยสนทนากันในแอปพลิเคชันนี้
แต่ว่าตอนนี้คนไทยเริ่มนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์
นั่นก็คือเรื่องของการหาคู่และมีพฤติกรรมสุดกวน
บรรดาชาวต่างชาติที่ใช้แอปพลิเคชันนี้
ต้องโพสต์เตือนพฤติกรรมของคนไทยด้วยนะครับ

และรอการโทรปลุกจากคนแปลกหน้าทั่วโลก
แถมยังมีฟีเจอร์สำหรับการแชร์เรื่องราว
ประสบการณ์ต่างผ่านแอปนี้ได้เลยนะครับ

ก็มาแสดงความเห็นพูดคุยกัน
แน่นอนว่าแอปพลิเคชันนี้มีผู้ใช้งานทั่วโลก

ตามกฎของแอปนอกจากนี้ยังหากนัดเจอกันห้ามใช้คำหยาบคายใส่กัน แต่กลับมีคน
ไทยบางส่วนนะครับใช้งานแอปพลิเคชันนี้ผิดวัตถุประสงค์ โดยเฉพาะการนำไปใช้หาคู่ แล้วก็โพสต์ข้อความที่เป็นภาษาไทยอย่างนี้นะฮะนะครับรวมถึงพิมพ์ข้อความเกรียนๆใส่
ทำให้ชาวต่างชาติที่ใช้แอปบางส่วนไม่พอใจ
แล้วก็โพสต์กลับมาบอกว่า
ทนแล้วกับพฤติกรรมของคนไทยนะครับ

แต่ก็ขอความร่วมมือให้อ่านวิธีการใช้อย่างละเอียดด้วยนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของแอปพลิเคชัน
เพื่อให้เวกกี้เองเป็นแอปชุมชนออนไลน์ที่น่าอยู่

ให้รักษามารยาทในการใช้งานแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ